โลกเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีพายุเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาโอ้โหพายุแรงมากนะ
ต้นไม้เนี่ยล้มไปหลายจุดเลยแล้วก็มีเสาส่งสัญญาณของสถานีวิทยุ
กรมอุตุนิยมวิทยาหักพังลงมาไปทับบ้านคนด้วยนะคะ

กรุงเทพด้วยนะกรุงเทพก็ต้องระวังด้วยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนค่ะ
ฝนตกลมพัดแรง
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ต้นไม้หักแบบโอ้โหอันนี้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดด้วย
แล้วก็ไฟฟ้าดับนะคะบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายด้วย
นี่ค่ะ เห็นภาพหลายมุมหลายเหตุการณ์ในพื้นที่
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สำรวจความเสียหายว่ามีบ้านหลังไหนเสียหายบ้าง
แล้วก็จะมีการประเมินเรื่องของการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ
เสาส่งสัญญาณของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยาจังหวัดพิษณุโลก
อยู่ที่หมู่สามตำบลท่าโพ อำเภอเมืองพิศนุโลก
ถูกแรงลมพัดค่ะเสาสูงเป็นร้อยเมตรเลยนะคะ
หักโค้นลงมา ทับอาคารสถานี ทับบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นอีกหนึ่งหลัง
แต่ยังโชคดีไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้
พจน์จันหอมอายุเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกเสาวิทยุล้มมาทับบ้านพังค่ะ
บอกว่าโอ้โหมันเฉียดตายจริงนะตอนเกิดเหตุอยู่ในบ้านกับภรรยานะคะ
นางสาวปรานีวิเศษสรรอายุหกสิบสองปีอยู่กับสองคนสามีภรรยาเนี่ยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพเสานะเบอร์เลอร์เลยนะคะ
ลมแรงพายุมาฝนตกหนักก็เลยเดินไปปิดประตูห้องครัว
พอหันหลังเดินกลับไป ในพจน์บอกว่าเสี้ยววินาทีจริงคุณผู้ชม
เสาล้มมาทับหลังคาข้างบ้านด้านข้างตรงครัวพอดี
เดินออกจากครัวเมื่อกี้ เสี้ยววินาทีเมื่อกี้รอดมาได้แบบบุดหวิดนะคะ
ปกติภรรยาจะเข้าครัวทำขิงดองไปขายกับไส้กรอก
ก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำไปงานศพเพื่อนบ้าน
พอกลับมานั่งดูทีวีกันอยู่ในห้องนอนปกติต้องอยู่ในครัว
ปกติเป็นเวลาที่ต้องอยู่ในครัวแต่เมื่อคืนนี้นั่งดูทีวีกันอยู่ในห้องนอน
ก็เลยไม่ได้รับอันตรายค่ะเพราะว่าเสาล้มมาตรงฝั่งห้องครัวพอดี
โอ้โห กำลังเดินออกมาปิดประตูหลังบ้านนี้พอดีเลยเป๊ะ ครับ ตรงนี้เลย แสดงว่าช่วงจังหวะจะมาปิดประตูเนี่ย ยังไม่ล้ม ยังไม่ล้มครับ พอปิดเสร็จเดินเข้าไปนิดเดียวนี่นะครับ ล้ม ล้มเลย โอ้โหตอนนั้น รู้สึกไงฮะน่ะ
ตกใจตกใจรุนแรงเลยครับ
แล้วผมก็ไม่สบาย
ครับ ตอนนั้นคิดว่าอะไรหล่นใส่ฮะ
นึกว่าฟ้าผ่า มันมันดังมากเลย
ด้านผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีวิทยุนายนนทวัฒน์เนื่องจำนง
ก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเข้าเวรอยู่บนหอสถานีตรวจเรด้า
แล้วก็เห็นเลยว่ากลุ่มพายุฝนทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
เคลื่อนตัวมาเลยนะคะเข้าสู่ตัวเมืองพิศนุโลก
พายุฝนพัดกระหน่ำอยู่จนแบบประมาณครึ่งชั่วโมงได้

ก็ไปตรวจสอบเหตุเสาวิทยุหักโค้นลงมา
แล้วก็ไปสำรวจความเสียหายบ้านของในพฤษนะคะ
ตอนนี้ก็ทำรายงานเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับบ้านของนายพฤษว่าได้รับความเสียหายมากน้อยขนาดไหน
แต่คุณผู้ชมดูเสาสิเบอร์เลอร์แบบนี้โอ้โหแล้วบ้านเขาอยู่ใกล้ใกล้
ยังพัดล้มได้นะ พิษณุโลกนี่ภาคเหนือตอนล่างนะฮะ อ่าก็ ใช่
กรมอุตุเตือนไว้สองวันนะครับท่านก็ระวังหน่อยนะฮะ
ช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
เจออากาศร้อนของไทยก็เป็นพายุฤดูร้อนนะครับ